ดังนั้นเรามาดูกิจกรรมต่างกันดีไหมคุณ

อย่างที่บอกไปเกริ่นไปตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยนะคะ
วันเด็กหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชน
ก็มีการจัดกิจกรรมกันหลากหลาย

ได้ เข้าได้เหมือนกันแต่ว่าร่วมกิจกรรมของเด็กเขาไม่ได้

ไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามีที่ไหนกันบ้างค่ะ
ที่แรกเนี่ยที่นี่ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็น
ที่ยอดฮิตอันดับต้นตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วนะคะ
นี่แหละตึกสันติมัยตีธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ

ค่ะ โตมาถึงขนาดนี้ โตมาถึงขนาดนี้เนี่ย ได้เคยไปนั่งเก้าอี้นายกหรือยัง อุ๊ยดิฉันไม่เคยอะเคยแต่เห็น ไม่เคยเหมือนกัน เราไปทำข่าว
แต่เราไม่เคย ได้นั่ง เลยแต่ถ้าเด็กๆคนไหนได้นั่งเก้าอี้นายกโอ้โห เด็กๆเก็บความภูมิใจนี้ไว้เลยนะ ใช่ไม่เคยเลยนั่งเผื่อด้วย ใช่ค่ะและอย่างที่บอกไปการได้นั่งลงบนเก้าอี้นายกรัฐมนตรี

และปีนี้ใครที่ไปทำเนียบรัฐบาล

กับนายกลุงตู่ด้วยค่ะ

มาเอาใจเด็กนะคะมีมากถึง

มี สิบหก แอคลุงตู่มี สิบเจ็ด แอคจ้า จ้านะคะ

แล้วก็มีหลายแอคชั่นเลย
ไทยก็มีใส่ชุดวอร์มก็มี
เรียกว่าอยากได้ฟิลไหนไปที่สแตนดี้อันนั้นเลยจ้ะ

จะเป็นลุงตู่พูดมากพูดเยอะ
แต่ถ้าอยากไปเจอลุงตู่พูดน้อยเนี่ย

ไม่พูดเลยละมั้ง นะฮะ

อยากให้เด็กออกกำลังกายด้วยนะดูแล
สุขภาพของตนเองอย่าอ้วนอย่าผอมจนเกินไปนะ

นะคุณ เจ็ดโมงตอนนี้ก็เริ่มไปได้แล้วนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งที่ฮิตไม่แพ้กันเลยที่เป็นขวัญใจของเด็ก

กองทัพอากาศดอนเมืองค่ะ
นี่คุณผมได้ยินเสียงเฟี้ยวฟ้าวมาสองวันแล้ว

เพราะว่าบ้านผมอยู่ตรงหลักสี่

เปิดบ้านต้อนรับเพราะมองขึ้นไปท้องฟ้าก็เห็นเหมือนกัน
คือปีนี้เขาจัดงานด้วยแนวคิด
หนึ่งวันที่น่านฟ้าไทยสารฝันเด็กไทยสู่การผจญภัยไม่รู้จบ

แล้วก็ได้ขึ้นเครื่องบินด้วยได้ชมยุทธโปรกรณ์
แล้วก็มีของรางวัลของขวัญแจกกันมากมาย
โมงเช้าถึงสี่โมงเย็นไปได้แล้วเหมือนกัน
แต่ปีนี้ทัพฟ้าเขาก็เน้นเรื่องความปลอดภัยนะ
ถ้าฟ้าไม่เปิดเครื่องบินก็อาจจะต้องมีเหตุเลื่อนบ้าง
ที่สงขลานะครับ สูญเสียกันไปค่ะ

บางคน อันนี้ดิฉันเคยไป
ไปปีนด้วยเหรอคะพี่อุ๋ย ตอนเด็กค่ะ

แล้วก็จินตนาการว่าเป็นทหารหญิงค่ะ

ก็จัดขึ้นที่กองพลฐานม้าที่๒

ขึ้นรถไฟฟ้าลงสถานีรถไฟฟ้าสนามเป้า
ถึงเลยเดินลงมาก็เปิดต้อนรับเด็กนะครับ

กองทัพบกปลูกจิตสำนึกเด็กไทย
สร้างใจจิตอาสาสืบสารศาสตร์พระราชา

น้องได้ไปสัมผัสยุทธโปรกรณ์อย่างใกล้ชิดแน่
ได้เห็นพี่ทหารใส่เครื่องแบบเท่นะครับ
น้องได้เห็นปืนใหญ่ได้เห็นเฮลิคอปเตอร์

ไปจนถึงสี่โมงเย็นด้วยนะครับ

เพราะช่องห้าเขาก็มาจัดบูธตรงนี้เหมือนกัน
ค่ะ ฟังแล้วน่าสนุกทีเดียวค่ะสำหรับที่นี่
แต่ว่าที่ต่อไปที่จะพาไปดูเนี่ยอันนี้ก็สนุกไม่แพ้กัน
แล้วก็เป็นที่นิยมสุดเลยค่ะ คนเยอะ

เอาใจบรรดาน้องหนูที่รักสัตว์ค่ะ
เข้าชมฟรีนะนะคะวันเด็กปีนี้
ใช่ปีนี้เขาธีมนะคือรักป่ารักสัตว์

คือนอกจากเราจะไปดูสัตว์ด้วยเราต้องรักป่ารักต้นไม้ด้วย
ใช่เข้าชมฟรีด้วย
ของขวัญก็มีฟรีนะคะของรางวัลมากมายเลย
หน่วยงานภาครัฐแล้วก็เอกชน
ที่สำคัญนอกจากไปเที่ยวงานวันเด็กแล้ว
นี่ไปชมความน่ารักของสัตว์ต่างนานานะคะ

ใช่นะคะตอนนี้ก็ไปได้แล้ว
เพราะเขาเริ่มตั้งแต่แปดโมงเช้าไปจนถึงหกโมงเย็น

แล้วก็แมสคอตของสัตว์ที่น่ารักนะ
เด็กวันเด็กมันชอบอ้อนพ่อแม่ให้พาไปสวนสัตว

ใช่เอาไปดูอีกที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชม
พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครแห่งที่หนึ่งจตุจักรนะคะ
ที่นี่เนี่ยน้องจะได้พบกับกิจกรรมสร้างสรรค์
แล้วก็การแสดงจากนักแสดงตัวน้อย

เหมาะสำหรับเด็กทุกคนเลย

ไปกันได้แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นเหมือนกันค่ะ ครับ

ก็เปิดให้เด็กได้ไปร่วมคิดสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่ขึ้น
พร้อมลุ้นรับของรางวัลมากมาย
เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น
เด็กที่ชอบอ่านหนังสือหาความรู้
ค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์หรือว่าใช้เทคโนโลยี

แล้วก็จะมีพี่แต่งตัวเป็นแมสคอตมาเล่านิทานให้เด็กฟัง

ส่วนอีกที่หนึ่งเดี๋ยวตื่นเต้นหน่อยคุณ
ถูกต้องค่ะที่นี่อาจจะตื่นเต้นนิดนึง

เพราะเขามีการแสดงสาธิตการจับงูด้วย

กิจกรรมสนุกกับพี่ๆอาสายุวกาชาติ

แล้วก็รับของรางวัลมากมายทีเดียวค่ะ
งานก็เริ่มต้นเหมือนกันแปดโมงครึ่ง

เด็กไปได้ผู้ใหญ่ไปก็ดีเหมือนกัน
สำหรับมิวเซียมสยามกรุงเทพค่ะ
เด็กจะได้ร่วมเรียนรู้ ห้า ประเพณีไทย
ที่เขามีการจำลองเอาไว้ให้เด็กได้ทำจริงได้เล่นจริง
กิจกรรมการเรียนรู้สุดสนุกมากมาย

รับสมองประลองความรู้ประดิษฐ์ของเล่น

คือเรียกว่ามีกิจกรรมล้นหลามให้เด็กไปลองเล่นกันเลย
โมงเช้าถึงหกโมงเย็นแวะไปกันเลยนะคะ
อีกที่หนึ่งที่แนะนำเด็กที่ชอบวิทยาศาสตร์
ที่นี่เลยที่กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี

อันนี้ดีเพราะว่าทุกกรมทุกกองของกระทรวงวิทย์เนี่ย

โอ้โหคุณคิดดูว่าจะมีกี่บูธรู้ไหม

แล้วก็เด็กได้ของรางวัลจะเยอะแค่ไหน

ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะฮะ
ใกล้อนุสวรีชัยสมรภูมินี่เองนะครับ

แล้วก็เล่นน้ำแบบนี้ด้วยที่ทะเลกรุงเทพ
สวนสยามนั่นเองค่ะอยู่แถวย่านมินบุรีนะคะ
เขาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษให้กับเด็ก
ได้เข้าเล่นเครื่องเล่นต่าง
ก็จะมีกิจกรรมค่ะให้ร่วมสนุกมากมายเลยนะคะ
หนูคนไหนชอบเล่นเครื่องเล่นก็ไม่ควรพลาด
ที่นี่เขาเปิดได้ตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ลิสต์ไหมฮะว่าวันนี้จะพาลูกไปไหนบ้าง

แต่จริงบริหารเวลาเพราะว่าบางโซนอยู่ใกล้กันใช่ไหมคะ
แบบอะสนามเป้าตรงนี้แล้วก็เลยไปพระรามสี่ตรงอังรีดูนังอย่างนี้

แล้วก็อาจจะเดินผ่านอนุสาวรีชัยสมรภูมิไปกระทรวงวิทย์

หลังจากนั้นก็ไปสวนสัตว์สภากาชาติสวนสัตว์ดูสิต

แต่ว่าก็เห็นรอยยิ้มของลูกก็สุขแล้วล่ะ

สุขสรรค์วันเด็กแห่งชาติคุณนัชวีก็ส่งมานะครับ